ส้มส้มไหนล่ะส้มแฟนอาร์ตี้นั่นเอง
เขาแต่งงานกันไปเงียบที่บ้านเกิดของอาร์ตี้แบบ
เหมือนเป็นปาร์ตี้รวมเพื่อนกันนะคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยอาร์ตี้ก็มาเปิดเผยแล้วว่า
ทำไมแต่งงานเงียบไม่บอกสื่อมวลชน
ไม่บอกแจ้งข่าวใครเลยนะคะเขาแต่งกัน
เขาแต่งงานกันไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
หนุ่มอาร์ตี้ธนชัดก็มีโอกาสมาเปิดใจกับการวิวาเงียบ
อาร์ตี้กับน้องส้มปี๊ดนะคะ

บรรดาเพื่อนคนสนิทก็เพิ่งทราบก่อนวันงานไม่กี่วันเอง
แต่ว่าผู้ใหญ่ของทั้งฝั่งอาร์ตี้แล้วก็ฝั่งน้องส้มนะคะ
ทราบล่วงหน้ามาโดยตลอดแล้วค่ะแล้วก็ยืนยันด้วยว่า
การที่แต่งงานกันแบบเงียบเป็นส่วนตัวส่วนตัวเนี่ย
ไม่ใช่เพราะตามข่าวเมาส์ที่บอกว่าแฟนสาวตั้งท้องนะคะ
ซึ่งเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะมีพิธีการแต่งงานอย่างเป็นทางการอีกครั้งที่กรุงเทพนี้ล่ะค่ะ
เป็นปาร์ตี้ก็คือก่อนงานปาร์ตี้ช่วงหัวค่ำช่วงเย็นนะครับ

ไม่แปลกครับเพราะว่าคนรอบข้างแม้กระทั่งเพื่อนสนิทในกลุ่มที่เรียนด้วยกันมา
ก็ตกใจเพราะว่าเพื่อนก็ไม่ได้รู้
คนที่รู้คือมีพ่อแม่ผมแล้วก็พ่อแม่ผู้หญิง
คือผมเป็นคนที่ มองไม่เห็นชีวิตตัวเองในอนาคต
แต่พอมีผู้หญิงคนนี้เข้ามาเหมือนเราได้เห็นอนาคตตัวเองมากขึ้น
มันก็เลยมันเป็นการตัดสินใจที่ว่ามันโอเคมาก

เพื่อนรอบข้างก็ยังคิดเลยว่ามึงท้องเหรอหรืออะไรอย่างนี้
ก็เพราะมันไม่ได้ท้องก็ไม่รู้จะว่ายังไง

คือผมไปไปถ่ายหนังที่สระบุรีใช่ครับ
แล้วก็ทางกองถ่ายเนี่ยใช้โลเคชั่นร้านอาหารเขา

แต่งก็น่าจะประมาณมีนาเนี่ยครับผม
สอดหมายถึงว่าวันแต่งใช่ไหมครับ
ผมบอกตรงว่าผมก็ไม่รู้เพราะว่าพ่อกับแม่เป็นคนจัดการ